มาดูเหตุนี้ครับเป็นเหตุที่ตำรวจต้องตรวจสอบต่อไป
นะครับแล้วก็ต้องสอบสวนตัวเด็กต่อไป
เพราะว่ามีเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ถูกรุ่นน้องต่างโรงเรียนวัย สิบสาม ปีล่อลวงพาไปเที่ยว
แล้วก็พาไปข่มขืนในห้องน้ำวัด

จากนั้นหลอกว่าจะพากลับบ้าน
แต่ปรากฏว่าพาเข้าโรงแรมม่านรูด

แล้วพนักงานโรงแรมบอกว่าเด็กต่อคิวกันข้างหน้าจะต่อคิวลุมโทรมอะ ใช่เพราะว่ามี
ผู้ชายอีกคนนะฮะที่เด็กวัยสิบสามเรียกว่าพี่เนี่ยเดินเข้ามา
ในห้องในโรงแรมอีก และขอซ้ำก็คือขอพี่มั่ง จากนั้นก็มีเพศสัมพันธ์อีกนะครับกรณี ค่ะ
ทีนี้แม่ของเด็กสาววัยสิบสี่ปีเข้าแจ้งความเลยนะครับ
จากกรณีแม่ของเด็กสาวอายุ สิบสี่ ปีนักเรียนชั้นม.
เข้าแจ้งความไว้ที่สพสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ว่าลูกสาวถูกเด็กชายเอกอันนี้นามสมมุตินะครับ
อายุสิบสามปีเป็นนักเรียนชั้นมสองรุ่นน้องต่างโรงเรียน
ล่อลวงลูกสาวออกไปเที่ยว
แต่กลับพาลูกสาวไปล่วงละเมิดทางเพศ
ภายในห้องน้ำวัดแห่งหนึ่งและโรงแรมม่านรูด

อกจากนี้ยังมีชายอีกคนเข้ามาพยายาม
ที่จะข่มขืนอีกด้วยนะครับ
ผู้เป็นแม่นะครับก็เลยพาลูกสาวเข้าร้องเรียนแจ้งความ
แล้วก็ต้องให้ปากคำต่ออายการนะครับ
ต่อมาตำรวจชุดสืบสวนสพสองพี่น้อง
สามารถติดตามตัวนายเอกเด็กชายวัยสิบสามปีได้
ขณะเข้าค่ายคุณธรรมของโรงเรียน

นำตัวเด็กวัยสิบสามปีมาสอบสวนเบื้องต้น
นายเอกนะฮะยังไม่นายสิเนอะต้องเป็นเด็กชายอยู่เลย

เด็กชายเอกให้การรับสาภาพว่าก่อเหตุจริงนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางสหวิชาชีพก็ต้องมีการสอบ
ปากคำทางด้านของเด็กหญิงผู้เสียหายด้วย

เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีให้ข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
บอกว่าหลังจากที่เธอนั่งซ้อนรถจักรยานยนต์
เด็กชายเอกบังคับพาเธอเข้าไปในห้องน้ำวัด

เด็กชายเอกสำเร็จความไคร่
โดยครั้งนั้นในการมีเพศสัมพันธ์
เด็กชายเอกสวมถุงยางอนามัย
ตัวเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีมีอาการเจ็บที่ท้องน้อย
แล้วก็เจ็บที่อวัยวะเพศมากเพราะว่ามีเลือดออก
ก็เลยอ้อนวอนให้เด็กชายเอกพากลับไปส่งที่บ้านหน่อย
แต่เรื่องกลับไม่เป็นอย่างที่คิด
เพราะว่าเด็กชายเอกกลับพานั่งซ้อนรถจักรยานยนต์
แล้วก็แวะเข้าโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง
ไปเปิดห้องแล้วก็เด็กชายเอกเนี่ย
ล่วงละเมิดเด็กหญิงวัยสิบสี่จนสำเร็จความไคร่อีกครั้ง
แต่ครั้งนี้ไม่สวมถุงยางอนามัย

ใช่ค่ะเพราะว่ามีผู้ชายคนนึงมาเคาะประตูห้องเลยนะ
แล้วก็เรียกชื่อเอกเอกเสร็จยังถามแบบนี้
ทีนี้เด็กชายเอกเดินมาเปิดประตู
แล้วก็เรียกผู้ชายคนนั้นเนี่ยนะว่าพี่
แล้วพี่ผู้ชายคนนั้นเดินมาในห้อง
ประโยคที่พี่พูดคือขอพี่มั่ง
หลังจากนั้นนะคะผู้ชายที่บอกว่าเป็นพี่เนี่ยนะ
ก็เข้ามาจับข้อมือน้องผู้เสียหายไว้
แล้วก็พูดเหมือนกับจะขอมีอะไรด้วย
ตัวน้องผู้เสียหายก็ตกใจนะสะบัดมือออก
รีบวิ่งออกมาจากห้องเลยแล้วก็ร้องเรียก
ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย
ทีนี้พนักงานโรงแรมเข้ามาแล้วก็มาพูด
บอกว่าอย่าให้มีปัญหากับทางโรงแรม
แล้วก็บอกว่าให้เอกรีบพาน้องผู้เสียหายกลับไปส่งบ้าน
แม่มาเห็นนะคะแม่มาเค้นถาม
น้องผู้เสียหายก็เลยเล่าให้แม่ฟัง

พอฟังแล้วหัวใจของแม่แทบใจสลายเลยนะ
ก็เลยยังไงก็ต้องเอาลูกไปแจ้งความนะคะ
นะครับซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ก็ลงพื้นที่ในการสอบถามพ่อบุญธรรมของเด็กหญิงวัยสิบสี่ผู้เสียหาย
เปิดเผยว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม
ลูกสาวหนีออกจากบ้านไปอยู่กับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง

ซึ่งวันเกิดเหตุนะครับเพื่อนผู้หญิงของลูกสาว
ชวนลูกสาวขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวที่วัด

ก่อนจะถูกล่วงละเมิดทางเพศในห้องน้ำวัด
ซึ่งในตอนนั้นเองนะครับเพื่อนของลูกสาวก็แค่มาส่งไว้

และเพื่อนคนนี้ก็รู้จักกับเด็กชายเอกอยู่แล้ว

เพื่อนคนนี้อาจจะเป็นนกต่อหรือเปล่า
พาลูกสาวของเขาไปให้เด็กชายเอก
แล้วก็พวกรุมข่มขืนกันนะครับ

แต่รู้จักผ่านการพูดคุยทางแชทในเฟซบุ๊คเท่านั้นเอง
ยืนยันว่าไม่ได้คบหาดูใจเป็นแฟนกับเด็กชายเอกมาก่อน

เด็กชายเอกมาชักชวนลูกสาวอีกว่าจะพาไปเที่ยวตลาด

จะเปิดเผยคลิปที่แอบถ่ายในห้องน้ำวัดไว้

ก่อนจะขับรถมารับลูกสาวของเขาที่บ้าน
โดยมีคนที่ถูกเรียกว่าพี่ชายเป็นคนขับรถให้
แล้วก็พาเข้าโรงแรมไปข่มขืนอีกครั้งหนึ่งคุณ
พ่อยืนยันนะครับว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวคนที่เรียกว่าพี่ชายรวมถึงเด็กชายเอก

แล้วก็พูดคำว่าขอพี่ด้วยนี่แหละ
แต่โชคดีคนดูแลโรงแรมเห็นท่าไม่ดี

และอีกอย่างผู้ชายที่พามาก็ยังเป็นเด็กชาย

เห็นท่าไม่ดีก็เลยไล่เด็กออกไปจากโรงแรม
เพราะมีเด็กหลายคนเริ่มขับรถมาที่โรงแรม
แล้วก็มาจอดรอที่หน้าห้องด้วยนะครับ

ไปที่โรงแรมคือไปเนี่ย
คือเขาลอกเด็กผู้ชายเนี่ยเขาลอกให้ลูกสาวผมเนี่ย

คือซ้อนมาว่าจะพาไปเที่ยวพาไปซื้ออะไรกิน
คือแบบยังไงไม่ใช่แฟนกันด้วยนะ
เรื่องเรื่องน่าจะโดนรู้สึกว่าลูกสาวที่ผมบอก
ที่เขาบอกมาจะโดนถ่ายคลิปมาด้วย
ก็คือต้องยอมก็คือนั่งรถไปเที่ยวอะไรอย่างนี้

พอไปเที่ยวเสร็จแล้วเนี่ย ก็พาเข้าไปที่โรงแรม
พ่อของเด็กหญิงวัยสิบสี่บอกว่า
ตัวเขาเองเนี่ยโอ้โหเลี้ยงดูลูกสาวมาตั้งแต่เล็กนะ

ยืนยันว่าไม่คิดแจ้งความเพราะอยากได้เงิน

และไม่เคยจะเรียกเงินจากใครทั้งสิ้น
มีแต่ตัวของญาติของเด็กชายเสนอให้

เห็นใครมาทำแบบนี้กับลูกผมไม่ยอม
จะเอาเงินมาปิดปากมันไม่ใช่นะครับ

ตำรวจก็ได้เรียกสอบพ่อของเด็กอีกครั้ง
และให้พาเด็กไปสอบปากคำที่สำนักงานอายการจังหวัด
ซึ่งพ่อก็อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานทางคดี

จะไปแจ้งมูลที่ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีต่อไป

คือพ่อของเด็กพาไปที่จุดเกิดเหตุพาผู้สิทธิ์ของเราไป

คือจุดแรกไปที่ห้องน้ำวัด
ซึ่งมันเป็นสถานที่แห่งแรกที่บอกว่าลูกเนี่ยโดนไปล่วงละเมิดทางเพศ คือตอนนี้พ่อบอกว่าที่ไปเนี่ยนะจะไปหาหลักฐานชิ้น แล้วก็ถูกถ่ายคลิปเอาไว้ตรงเนี้ย
สำคัญ คือถุงยางอนามัยเพราะพ่อคิดว่าน่าจะยังตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ก็ใช่ ไง เอออันนี้คือจุดแรกนะคะ ส่วนจุดที่สองเนี่ยพ่อก็ไปห้องนั้นเลยนะห้องที่โรงแรมม่านรูดเนี่ย ครับโอ้โหแต่มันตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วนะฮะเดือน ที่แล้วแล้วนะฮะ ครับ
แล้วพ่อไปไปเจอกับผู้ดูแลโรงแรม
เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุก็มีวัยรุ่นมาเป็นสิบคนเลย
ล้อมอยู่หน้าห้องอย่างที่คนดูแลโรงแรมบอกบอกว่า
วัยรุ่นที่มาล้อมอยู่หน้าห้องเนี่ยคือจะเรียงคิวโทรมเด็กหญิง
ทีนี้พอคนดูแลโรงแรมเห็นว่าท่าไม่ดีก็เลยไล่ให้ออกไป
แล้วขู่ด้วยนะว่าถ้าเกิดไม่ไปเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจให้มาจับให้หมดเลย
ทีนี้พวกเด็กก็เลยพากันหนีไป
เขาบอกว่ายังโชคดีนะที่ไม่เกิดเหตุการณ์ภายในโรงแรม
คือไม่เกิดเหตุการณ์บรุมโทรมมากไปกว่านี้นะ
งั้นมีเด็กชายคนอื่นมาจ่อคิวอีกหลายคนนะครับ
ต้องรอติดตามสำหรับคดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่เหมือนกัน
ไทยรัฐทีวีของเราก็ตามต่อนะครับ
เพราะว่าวันนี้ตำรวจก็เรียกพ่อของเด็กสอบปากคำ
แล้วก็ส่วนตัวเด็กหญิงวัยสิบสี่เนี่ยก็ไป
สอบประคำที่สำนักงานอายการจังหวัดพร้อมกับสหวิชาชีพด้วยนะครับ